พูดถึงเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศคนในครอบครัวเนี่ย ครับ
เราอ่านข่าวนำเสนอข่าวอยู่บ่อยครั้ง
คราวนี้เกิดขึ้นกับคุณตาวัยห้าสิบเก้าปี
ไปก่อเหตุล่วงละเมิดหลานสาววัยแปดขวบ

สามารถจับกลุ่มตัวคุณตาคนนี้ได้

ซ้ำร้ายไปกว่านั้นเนี่ยยังมีข่าวออกมาอีกด้วย
ว่าตาทวดวัยเจ็ดสิบเก้าปีร่วมในการก่อเหตุละเมิดหลานสาว
แต่ว่าตอนนี้ตาทวดยังหลบหนีอยู่นะคะ
โดยเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจกองปราบ
ก็เข้าจับกลุ่มตัวตาแดงนามสมมุติอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ตาแดงเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ก็จับกลุ่มตัวตาแดงได้ที่ริมถนนในซอยสำโรงใต้
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ก่อนที่จะมาจับตัวได้
เนื่องมาจากว่าตำรวจได้รับการประสาน
จากทางด้านมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ว่าผู้ปกครองของน้องเอนามสมมุติอายุแปดปีเนี่ย
ถูกตาแดงที่มีศักดิ์เป็นคุณตาเนี่ยก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักของญาติ

ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเกิดตั้งแต่สามสิบมิถุนายนแล้ว
ซึ่งตาแดงก็อาศัยความเป็นญาตินะคะ

แล้วก็เอาแท็บเล็ตเอาโทรศัพท์มือถือมาให้เด็กเล่นเกม
หลังจากนั้นตาแดงก็ลงมือก่อเหตุนะคะ
พอเกิดเหตุเนี่ยแม่ของน้องเอเนี่ยเห็นความผิดปกติ
ก็เลยพยายามเค้นถามลูกสาวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่รู้ความจริงตอนนั้นแม่ช็อกเลยนะ
ไม่คิดว่าญาติกันจะมาทำแบบนี้
แม่ก็เลยพยายามจะไปตามหาตาแดงนี่แหละค่ะ
พอไปเจอหน้าตาแดงก็บ่ายเบียงไม่ยอมที่จะพูดคุยด้วย
ตาแดงบอกแบบนี้ด้วยนะว่าเอาผิดอะไรไม่ได้หรอก
เพราะว่าเรื่องนี้มันตั้งแต่สามสิบมิถุนายนแล้ว

จากทางด้านมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
รวมถึงไปแจ้งความจนสารอนุมัติหมายจับนะคะ

เบื้องต้นตาแดงก็ให้การภาคเศษค่ะ
ว่าไม่ได้ข่มขืนหลานไม่ได้เอาอวัยวะเพศสอดใส่
แค่วันนั้นอาบน้ำให้หลานเท่านั้นเอง
แล้วก็เอามือรูปคลำตามลำตัวของหลาน
รวมถึงเอานิ้วแหย่เข้าไปในอวัยวะเพศของหลานเท่านั้น

ส่งไปยังสพไซโยกเพื่อดำเนินคดีต่อไป
แต่เหตุการณ์ที่สลดกว่านั้นเนี่ยนะคะก็คือนอกจากตาแดงแล้วเนี่ย ล่วงละเมิดเด็กหญิงแล้วเนี่ยนะคะยัง
มีคุณตาทวดอายุเจ็ดสิบเก้าปีก็ก่อเหตุล่วงละเมิดน้องเอนามสมมุติเหมือนกัน
แล้วตอนนี้เนี่ยตาทวดกำลังหลบหนีอยู่นะคะ